เพราะว่ามีข่าวลืมออกมาบอกว่าความรักของสาวอ้ำพัชราภา
กับหนุ่มแอมพิธานดูเหมือนว่า

แต่ว่าล่าสุดค่ะน้องสาวคนสนิทของสาวอ้ำ

หลังมีคนจับผิดและปล่อยข่าวลือกระฉ่อนโลกโซเชียล
สัมพันธ์รักของซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา

ล่าสุดนักแสดงสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์

ออกมาชี้แจงให้บรรดาสาวกคนรักอ้ำได้สบายใจว่า
ครั้งที่ไปเที่ยวปารีสกับสองคนนั้น
และแอมก็ยังหวานกันตลอดทริปจนเจ้าตัวอิจฉา
โดยหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกับฝ่ายหญิง

ซึ่งปุ๊กลุ๊กมั่นใจว่าทั้งคู่ยังรักกันดี
และไม่มีเรื่องเลิกลาตามข่าวลือแน่นอนค่ะ
คือหนูไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอพี่อ้ำแต่โทรคุยตลอดทุกอย่างก็เหมือนเดิมพี่อ้ำ happy ค่ะ บอกว่าไม่ค่อยเห็นภาพพี่แอมอยู่ในไอจีพี่อ้ำอันนี้ก็ ไม่หรอกค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมพี่ๆเขาหวานกันอยู่แล้วค่ะพี่เขาก็เป็นคนที่ลงรูปใน อินสตาแกรม แบบเป็นไลฟ์สไตล์เนาะลงรูปช่วยน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนประเด็นที่ปุ๊กลุกมีนักฟุตบอลทีม
เจ้าตัวเผยว่าตอนนี้คุยเป็นเพื่อนปกติ

พร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้เกรงใจหนุ่มนอกวงการ
ไม่กล้าเลื่อนสถานะกับหนุ่มนักบอล
เพราะเจ้าตัวไม่มีใครคุยเป็นพิเศษ
ก่อนจะบอกว่าขอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองค่ะ
เพื่อนเป็นเพื่อนค่ะมีคุยกันบ้าง
คุยปกติค่ะแลกไลน์คุยปกติค่ะ

ก็ยังคุยไว้ว่าเดี๋ยวเดือนหน้ากรกฎากรกฎาเดือนหน้าป่ะ

โสดค่ะ เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเรานะคะ

โสดเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรานะคะ